สกุลจะพาไปดูคลิปวีดีโอที่คนเขาทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเรื่องของการแย่งที่จอดรถในที่สาธารณะใช่ไหม

ซึ่งเรื่องนี้นะครับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะต่างฝ่ายต่างยันว่าที่ตรงนี้
เป็นที่ที่เคยจอดมาก่อนเป็นที่ของพวกเธอ
ไปดูคลิปนี้กันนะครับ
ก็เราไม่ได้ออกไปไหนแล้วเราเราต้องขยับเหรอ

ก็เราไม่ได้ไปไหนเรานอนอยู่ห้อง
นี่ก็นอนอยู่ห้องเหมือนกันเวลาไม่ได้ไปอะ
จำเป็นต้องลงมาขยับล้อในเมื่อตรงนี้มันว่างอยู่
คุณมาที่หลังคุณตรงไหนว่างคุณก็ต้องจอด
วันไหนเรามาที่หลังเราไม่มีที่จอดเราก็ไม่ได้จอด

เอานี่เมื่อก่อนนี้ก็ไม่ผมควรมาผัดเหมือนกัน

อันนั้นเรื่องของคุณแต่เรานอนอยู่บ้าน
แล้วคุณก็ไม่ใช่ซื้อซื้อที่จอด
แล้วเราควรต้องมาขยับให้คุณหรอคุณเป็นใคร

พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
ถ้าเราไม่ได้ยินคำนี้เราไม่ขึ้นเลยเนี่ยเราไม่ของขึ้นเลย
โอ้ของขึ้นจริงจากคุณชั้นกลายมาเป็นมึงกูแล้วนะฮะ
คนก็มาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้เยอะเลย
หลายคนก็บอกสรุปว่าพอกันทั้งสองฝ่ายแล้ว
เพราะว่าที่มันเป็นที่สาธารณะ

ก็คลิปนี้เขาบอกว่าเกิดขึ้นที่ซอยสุขสันติ๒
ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปเป็นเจ้าของรถยนต์คันสีเหลือง
ซึ่งเธอนำรถสีเหลืองจอดอยู่ข้างร้านเสริมสวย
และมีปากเสียงกับผู้หญิงและผู้ชายที่สวมเสื้อสีเขียวทั้งคู่
เรื่องแย่งที่จอดรถพื้นที่ข้างร้านเสริมสวย
ซึ่งทั้งสองฝ่ายไม่ใช่เจ้าของพื้นที่ตรงนี้เลยนะ
แต่อ้างกันว่าจอดจุดนี้เป็นประจำ
ฝ่ายคนที่ถ่ายคลิปซึ่งเป็นเจ้าของรถสีเหลือง
นำมาจอดข้างร้านเสริมสวยก่อน
ก็บอกว่ารู้จักกับร้านเสริมสวย
แล้วก็จอดแบบนี้มาสิบปีแล้วไม่เคยมีปัญหาเลย

เพราะว่าชายหญิงคู่ที่ใส่ชุดสีเขียว
ในคลิปขับรถกระบะมาเข้าไปปลุกเธอ
บอกให้เธอเนี่ยมาขยับรถ แล้วมาปลุกเธอถึงในบ้านนะ นะฮะ
แล้วก็บอกว่าทำไมจอดแบบนี้ไว้สามวันแล้ว
จะขอจอดบ้างขยับไปตรงอื่นได้ไหม
แต่ผู้หญิงเจ้าของคลิปและเป็นเจ้าของรถสีเหลืองบอกว่า
ฉันก็จอดอยู่นี่เป็นสิบสิบปีแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใคร
ถ้าตรงนี้มันไม่ว่างก็ไปหาที่จอดอื่นสิ
ทำไมต้องมาปลูกฉันมันก็โมโหกำลังนอนอยู่นอนไม่พอ
และยังอ้างว่าชายคนที่ข่มขู่เนี่ย
คนเจ้าของรถเหลืองนะเขาก็บอกว่า
ผู้ชายที่ใส่เสื้อเขียวคมคู่
ว่าถ้าไม่ถอยก็ไม่รับประกันนะ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรถของเธอ
ลักษณะก็คือเหมือนข่มขู่แหละนะครับ
หลังจากเกิดเหตุทางสาวคนถ่ายคลิป
ได้เข้าแจ้งความไว้ที่สพเมืองสมุทรปราการนะครับ